ตายกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับไปปิดท้ายกันที่ความสามารถของนักฟุตซอลหญิงคนหนึ่ง
ที่ถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่แล้วก็ติดทีมชาติในอนาคตนะครับ
กับน้องข้าวปั้นนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่คือลีลาการเล่นฟุตซอลของน้องข้าวปั้นหนูน้อยจากจังหวัดสงขลาที่มีอายุเพียง สิบ ปีเท่านั้น
แต่น้องข้าวปั้นยังได้รับเชิญให้มาโชว์สเต็ปโต๊ะเล็ก ร่วมกับดาราและสุดยอดนักฟุตซอล
ทีมชาติไทย อย่างศุภวุฒิเถื่อนกลางแม่เห็นลีลาความทุ่มเทแล้วบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องข้าวปั้นกันสักหน่อยครับว่าตื่นเต้นแค่ไหน
และที่สำคัญมีโอกาสได้ปะทะแข้งกับศุภวุฒิเถื่อนกลาง นักเตะในดวงใจของเธออีกด้วย
รู้สึกเป็นไงได้มาเตะฟุตซอลกับดาราแล้วก็นักฟุตซอลทีมชาติ รู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจค่ะที่ว่าได้มาเตะบอลกับดาราแล้วก็ได้มากระทบไหล่กับพี่อาร์ม
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะที่ว่าได้มาเตะกับรายการ
แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยวันนี้ข้าวปั้น ช่วงแรกๆก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพอช่วงหลังๆแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ ตอนหลังได้ ตีตีเสมอให้ได้เท่ากับ สองสองอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็พอใจในฟอร์มของ
น้องข้าวปั้นนั้นบอกกับผมนะครับว่า
ความฝันสูงสุดของเธอคือการได้ติดทีมชาติไทย

คงต้องไปฟังสองคนนี้พูดถึงน้องข้าวปั้นกันหน่อยครับ
มีพื้นฐานที่คล้ายกับเด็กผู้ชายเลยนะ
แล้วก็มีมีเบสิกพื้นฐานที่ดีแล้วก็มีทัศนคติในการเล่น
ค่อนข้างที่จะแบบอันเลิศกับการเล่นตลอดเวลา

แล้วก็พี่คิดว่าประมาณห้าปีเนี่ย

แล้วแต่ว่าเขาจะเรียกเล่นกีฬาประเภทไหนครับ

ตั้งผมคือจริงแล้วผมเห็นน้องเขา

น้องคนนี้ก็พัฒนาได้ดีเลยครับ

เพราะว่าน้องได้มีการฝึกฝนที่ดีครับ
แล้วก็มีทักษะที่ดี

น้องคนนี้ผมคิดว่ามีโอกาสสูงครับ
ที่จะติดทีมชาติในวันข้างหน้าครับ

อย่างอาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางมาการันตีเรื่องความสามารถขนาดนี้ ยังไงสู้ต่อไปนะครับ

เกิน เอื้อม ยุทธนา บุตร โตถ่ายภาพ ชูศักดิ์วง ทองดี ข่าว ผมโดน ทักแล้วนะ ไม่ใช่ ครับ เอาเลยครับมาสวยมากครับโอ้โห
ไทยรัฐทีวีรายงาน